ปฏิทินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านั้น
ก็มีความแปลกใหม่กว่าที่เคยมีมานะครับ
หน่วยงานผลิตด้วยเทคโนโลยีทันสมัย
เพราะว่านอกจากจะพิมพ์พระบรมชายาลักษณ์
และพระบรมศาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า แล้ว
ยังสามารถที่จะรับชมพระราชกรณียกิจในรูปแบบมัลติมีเดียได้ด้วย เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณ
พัฒน์ครับ พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ถ่ายทอดพระราชกรณียกิจนานับประการ
ร้อยเรียงเรื่องราวเสมือนเป็นพวงมาลัยแห่งชีวิตของปวงชนชาวไทย
เป็นผลงานจากปลายผู้กันของสมบูรณ์สุขนิยมสิริ
เปี๊ยกโปสเตอร์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
และบทอาศิลวาสอันล้ำค่าของนวรัฐพงภัยบูล
ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณสิน
นำมาบันทึกบนปฏิทินชุด เก้า ทศวรรษฉัตรชัยประชา
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของธนาคารธนชาติ
ปฏิทินชุดนี้จะบรรจุภาพยนตร์พระราชประวัติ
และพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพียงแค่สแกนภาพบนปฏิทินด้วยสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต

โดยช่วงแรกจะรับชมได้เฉพาะพระบรมชายลักษณ์
แต่ช่วงแรกเนี่ยสแกนไปอาจจะเป็นแค่ภาพวาดก่อนกับ
กับเนื้อกับเป็นเป็นคำบรรยาย

คือทั้งหมดขบวนการในการทำสารคดีอันนี้
เพื่อความถูกต้องอย่างต้องค่อนข้างละเอียดนะครับ
ฉะนั้นช่วงแรกก็จะเป็นภาพวาดก่อนนะครับ
ซึ่งไม่นานเนี่ยก็เท่าที่ทราบก็อยู่ในขบวนการขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ
เทิดไทยเหนือเกล้ารัชกาลที่เก้าคือชุดปฏิทินล่าสุดของบริษัทกสทโทรคมนาคม
ที่มาพร้อมกับการฉายภาพยนตร์ด้วยแอปพลิเคชันเรยาเช่นกันค่ะ
นำเสนอพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่เก้า
เช่นการเสด็จเยือนต่างประเทศเพื่อเจริญสัมพันธมัยตีต่ออารยประเทศ
รวมไปถึงพระอัจฉริยภาพก้าวล้ำทรงนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการทรงงาน
ส่วนธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้จัดทำปฏิทินชุด ราชดุดีนพภูมิน
บอกเล่าเรื่องราวความรักของประสบกรณิกรที่น้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ผ่านแผ่นภาพปฏิทิน สิบสอง เดือน สิบสอง เรื่องราว
ฉายภาพยนตร์กษัตริย์ผู้เป็นกำลังแห่งแผ่นดินอย่างในเดือนมกราคม
บอกเล่าประวัติพระบรมราชสัญลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ส่วนเดือนกุมภาพันธ์เล่าเรื่องเรือพระที่นั่งนารายทรงสุบัน
เรือพระราชพิธีลำแรกที่สร้างขึ้นในรัชกาลที่เก้าไว้อย่างงดงามค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน